ปิดท้ายที่กรมพละศึกษานะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดกิจกรรมศูนย์นันทนาการ บริการประชาชน
โดยนางสาวดารณีลิขิตวรศักดิ์นะคะรองอธิบดีกรมพละศึกษาก็กล่าวค่ะว่า
กรมพละศึกษาได้เล็งเห็นความสำคัญของทุกๆคนทุกๆกลุ่มในการประกอบกิจกรรมนันทนาการค่ะ
ประกอบกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกๆปีนะคะเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ
ก็เลยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อเสริมศักยภาพในการดำเนินชีวิตพัฒนาทักษะต่างๆ
บุคลิกภาพตลอดจนการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่เข้าร่วมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ